แม่อยากจะพูดกับอ้อยนะว่า

ทำแค่นี้แม่ก็เจ็บพอแล้ว

ป้าศรีกับแกก็คงอยู่ไม่ได้

ตัดเงินเดือนไม่ให้เงินเดือน

แล้วค่าโรงพยาบาลอ้อยก็ตัดอีก

เขามีบุญคุณกับพ่อกับแม่
ไม่งั้นพ่อไม่เอาเขามารักษา

แต่อ้อยยิ่งร้ายลงยิ่งร้ายลง

ตั้งแต่สมัยไหน ทำกับพ่อกับแม่ เอาไปพอแล้วนะ พี่น้องทางสามีก็พอแล้ว
แล้วทำไมแม่นึกว่าไม่มีพ่อแล้วอ้อยอะ จะแฟร์กับแม่ว่าเออแจงกับแม่
เหมือนสมัยก่อนนี้อ้อยพูดบอกว่า ถ้าสมัยอ้อย ถ้าอ้อยทำนะแม่ ถึงปีอ้อยจะคิดมาเลย
ผลกำไรได้เท่าไหร่จะแบ่ง แบ่งทุกคนที่ช่วยทำงาน
อย่างไอ้โอ๊ตก็จะได้แบ่ง นี่ไง อ้อย อ้อยไม่ได้ใช้คำพูดที่พูดเลย
อ้อยยิงร้ายมากร้ายมาก
อ้อยนึกเหรออ้อยอะทำอย่างเงี้ย อืม ข้างบนเขาไม่เห็นเหรอ พ่อเขาจะกลุ้มใจแค่ไหน
นี่อีกหน่อยอ้อยก็ต้องตัดแม่ตัดจิ๋มเหมือนกัน อ้อยค่อยตัดทีละคนละคน